กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับ
มาดูเรื่องของนักโทษชายชั้นดีแต่ว่าดันหลบหนีตอนช่วงที่ไปบำเพ็ญประโยชน
ใช่ค่ะคือเกือบจะได้รับการอภัยโทษเกือบจะพ้นโทษอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
แต่ปรากฏว่าไปหลบหนีแล้วก็สามารถจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะคุณผู้ชม
สารภาพบอกว่าผมอารมณ์ชั่ววูบผมคิดถึงบ้านผมก็เลยหนี
เมื่อคืนก็เลยวุ่นวายกันเลยค่ะคุณผู้ชม
นี่ฝ่ายปกครองตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่เรือนจำกลางนครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะ
ออกไปไล่ล่าจับกลุ่มตัวนายชัยเชษโพพิบาลอายุ สามสิบสี่ ปี
เป็นนักโทษคดีพยายามฆ่าแล้วก็เป็นนักโทษชั้นดีค่ะ
คือใกล้จะพ้นโทษแล้วแต่คิดชั่ววูบ
หลบหนีการควบคุมของเจ้าหน้าที่เรือนจำในพื้นที่อำเภอท่าศิลา
ตอนนั้นเขากำลังนำตัวนักโทษไปบำเพ็ญประโยชน์
ก็หนีออกมาเลยค่ะทีนี้เจ้าหน้าที่หลายภาคส่วน
ก็ต้องร่วมกันปฏิบัติการไล่ล่ากันทั้งคืนเลยนะคะ
ท้ายที่สุดไปจับกลุ่มตัวนายชัยเชษนักโทษคนนี้ได้
ที่ด้านหลังร้านค้าเป็นร้านขายของชำนะคะ
ในพื้นที่หมู่สิบสี่ที่ตำบลท่าขึ้นที่อำเภอท่าศิลา
ทีนี้ก็เอาตัวมาสอบสวน จากการสอบสวนนายชัยเชษฐ์ผู้ต้องหาเนี่ยนะ
เขาก็รับสารภาพบอกว่าผมคิดถึงบ้านผมอยากกลับบ้าน
ตอนนั้นมันก็เป็นอารมณ์ชั่ววูบที่ผมคิดถึงครอบครัว
ทีนี้ตอนที่บำเพ็ญประโยชน์ในพื้นที่อำเภอท่าสารา
ก็เลยตัดสินใจหนีออกมาแล้วผมกำลังจะกลับบ้านพักที่อำเภอศรีชน
ทีนี้ค่ะพอจับกลุ่มตัวได้เนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็รับตัวกลับเรือนจำไปทำประวัติ
แล้วก็จะส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่เรือนจำกลาง
จากที่เป็นนักโทษชั้นดีคุณผู้ชม ถูกลดชั้นวินัยมาเป็นนักโทษชั้นเลวนะคะ
แล้วก็จะไม่ได้รับการลดหย่อนโทษตามขั้นตอนของเรือนจำด้วย
ทีนี้หลังจากนี้จะถูกดำเนินคดีซ้ำเพิ่มไปอีกนะคะ
นั่นก็คือเรื่องของการหลบหนีการควบคุมนั่นเองค่ะ